อย่างที่บอกไปเปิดวันแรกก็โอ้โหเต็มหมดแล้วจ้ะ

ว่าเห็นจุดเริ่มต้นธุรกิจใหม่ของตัวเองแล้ว
วันนี้บอกเลยว่าชื่นใจจริง

ก็ตามที่ฝันที่พี่ตายเอาไว้เลย

เพื่อเลี้ยงครอบครัวแล้วก็เลี้ยงตัวเองในอนาคตค่ะ
เดี๋ยวไปฟังเสียงพี่ตายกันค่ะ
ก็ไม่คิดว่าภาพมันจะออกมาได้ขนาดนี้เหมือนกันค่ะ
พอออกมาแล้วเออคือเราก็รู้สึกเออเราภูมิใจเนอะคือช่วยกัน
แค่ว่ามันเป็นความฝันวันนี้มันเกิดขึ้นจริงแล้ว
แล้วก็มันจะสามารถแบบเลี้ยงดูตัวเราและทีมงานได้
มันอาจจะไม่ได้ถล่มทลายแต่รู้สึกว่า
เรารู้สึกมั่นใจว่ามันจะมั่นคงในระยะยาว

ที่เป็นสื่อกลางนะคะในการส่งข่าวให้พี่น้องแฟนเพลงแฟนคลับ

พักผ่อนในสไตล์แคมปิ้งสไตล์ต่ายอรไทยนะคะ

แล้วก็ทุกคนสามารถมาได้นะคะ
ก็ฝากดาวไทยหน้าตายไว้นำเด้อค่ะ
โอ้โห บรรยากาศแบบน่าไปมาก

พี่ตายชวนไปบันเทิงไทยรัฐทั้งโต๊ะจ๋าไปกันเถอะเออ

จองยัง เดี๋ยวอนาคตอาจจะมีบันเทิงไทยรัฐสัญจร

อดไม่ได้จริงเนาะแต่ทั้งหมดทั้งมวลยินดีกับพี่ตายด้วยนะคะ